นี้สีน้ำของแม้นะ
ใกล้เย็นดี
คนนี้เขาเล่าให้ฟังว่ารอบนั้นเนี่ยเป็นรอบประมาณตีสอง
อยู่ดีหมาฝูงหนึ่งที่อยู่ป่าละเมาะนั้นนะครับสิบกว่าตัว

สายตาของหมาพวกนั้นนะครับจ้องไปที่บนหลังคาของตลาด
ประจวบเหมาะไอ้ไฟฉายเนี่ยไปกระทบกับร่างผู้หญิงคนหนึ่ง

อยู่บนหลังคาตลาดพี่แจ๊คร่างนั้นก็กระโดดลงมากับพื้นทันทีแล้วก็หายไปเลย ครับ
ชั้นบนเนี่ยด้วยความที่มันเป็นดาดฟ้า
มันก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวกันเล็ก
จังหวะที่เขาไปยกถังสองร้อยลิตรที่เป็นไว้ปลูกพริกปลูกกะเพราเนี่ยครับ
พาด ถังตกมาแตก เจอโครงกระดูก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
กับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับแน่นอนทุกค่ำคืนของวันศุกร์
สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนไปพร้อมกัน
ทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นอย่าลืมกด
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านครับเหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนโสดประสาท
อยากจะมาถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังกันสามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการ
จะได้มานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันครับ
และสำหรับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งนักเล่าที่มีเอกลักษณ์การเล่าเฉพาะตัว

สนุกตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าครับ
ไปพบกับเขากันเลยครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอด
เรื่องราวตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

คนคนนี้เนี่ยมีทักษะในการเล่ามีน้ำเสียงในการเล่า

แต่เรื่องที่เราจำกันได้ก็จะมีมาตามปากคนสองโลก

ยินดีต้อนรับคุณท็อปฮะสวัสดีครับคุณท็อป

ปกติเราก็จะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์

แต่ครั้งนี้เรามานั่งพูดคุยกัน

ถ้าพูดถึงเรื่องของผีสิ่งลี้ลับ

ผมมีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณท็อปเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ

เพราะตัวเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้เจออยู่

แต่บางทีเราก็มองไม่เห็นมัน ไม่เห็นมัน

แล้ววันนี้มาพร้อมกับชื่อเรื่องแบบไทย
แค่ฟังชื่อเรื่องผมก็รู้สึกขนลุก
รู้สึกถึงความโบราณอะไรบางอย่าง

เป็นเรื่องของเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งที่ชื่อพีวิทย์ครับ
วิทย์เนี่ยได้รับเรื่องนี้มาจากพ่อของแม่พีวิทย์เอง
แม่ของพีวิทย์เป็นคนถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พีวิทย์ฟังครับ

นานแล้วครับประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว
หลับตาแล้วจินตนาการ

ตัดความเจริญ บางสิ่งบางอย่างออกไปเลยนะ ครับ

คือต้องเท้าความก่อนว่าพ่อกับแม่ของพี่วิทย์เนี่ย

ตอนนั้นพี่วิทย์อายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ

ก็อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวตัวเอง
ทั้งคู่เลยตัดสินใจที่จะเปิดคลินิกเป็นของตัวเองครับ
พ่อกับแม่พี่วิทย์เนี่ยเขาก็ตระเวนหา location
หาอาคารหาทำเลไปเรื่อยๆ
จนไปเจออาคารพาณิชย์อาคารหนึ่ง อืม
อาคารเนี่ยจะเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับ

อาคารพาณิชย์แผงเนี่ยทั้งแผงครับ

ดีเลยเขาเลยตัดสินใจเนี่ยเอาที่นี่แหละ

คราวนี้เนี่ยที่ผมเกริ่นไปแล้วว่าด้านขวาเนี่ยเป็นร้านเบเกอรี่ใช่ไหมครับครับ
ร้านเบเกอรี่ร้านนี้เจ้าของเนี่ยเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง

เพราะว่าทั้งคู่จริงแล้วอาชีพเขาเนี่ยเป็นครู
แต่ด้วยความสามารถประจวบกับ รถมือหรืออะไรก็แล้วแต่
ครูนีครูนีเนี่ยสามารถทำเบเกอรี่ได้อร่อยมาก
ก็เลยเปิดร้านเบเกอรี่เนี่ยเป็นอาชีพเสริมของเขาไป

เราต้องมาแชร์ผนังกัน

ที่จะมีได้ยินเสียงข้ามฝั่งมาบ้าง
รวมถึงได้เห็นได้รับรู้พฤติกรรมบางอย่างของเพื่อนบ้าน
ซึ่งตามคำบอกเล่าของแม่ของพี่วิทย์เนี่ย
เล่าว่าครูศักดิ์กับครูนีเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมาก
เรียกได้ว่าทะเลาะกันเกือบทุกอาทิตย์

แจ็คหนีไม่พ้นเรื่องความเจ้าชู้ของครูศักดิ์
ระยะเวลาผ่านไปจากเดือนเป็นปีไปครับ
กิจการของตลาดนี้ดีขึ้นเรื่อย
คนมาใช้บริการของตลาดเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำให้คลินิกของพี่วิทย์เนี่ยเองเนี่ยของของพ่อแม่พี่วิทย์เองเนี่ย
ก็มีคนมาใช้บริการมากขึ้น
รวมถึงร้านเบเกอรี่ของครูศักดิ์กุณีด้วยครับ อืม
คราวนี้เนี่ย พอกิจการมันดีขึ้นเรื่อย
ทางครูนีเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องรับพนักงานเพิ่ม
เขาเนี่ยด้วยความตระหนี่หรือความประหยัดอะไรของแกก็ไม่ทราบนะครับ
แกไปรับพนักงานต่างด้าวมาคนหนึ่ง

ลำดวนเนี่ยเป็นผู้หญิงสาวอายุยังน้อยครับพี่แจ๊ค

ครูศักดิ์กับครูนีเนี่ยตัดสินใจทำห้องเล็กๆง่าย
ให้ลำดวนอยู่ชั้นดาดฟ้าของอาคารพาณิชย์
ก็เป็นสังกษีปิดง่ายนะครับให้เขาอยู่
ด้วยความที่เพิ่มลำดวนเข้ามาแล้วเนี่ย

เรียกได้ว่ามันบริหารจัดการกันไม่ทัน

เพราะเทียบกันแล้วเนี่ยเงินเดือนของครูศักดิ์ครูนี

เขาเลยยึดคนที่มีเงินเดือนเยอะกว่า

แน่นอนครับพี่แจ๊คความเจ้าชู้ของครูศักดิ์
บ่อยครั้งมากนักที่แม่ของพี่วิทย์เองเนี่ย
ต้องคอยทำแผลให้ลำดวน
เพราะว่าความเจ้าชู้ของครูศักดิ์เนี่ย
ไปทำให้ครูนีเนี่ยเกิดความหึงหวงลำดวนเกิดขึ้น
มีการตบตีมีการทำร้ายร่างกาย
ซึ่งแม่พีวิทย์เนี่ยจะมีโอกาสเจอลำดวน
ทุกครั้งที่แกขึ้นไปตากผ้าบนดาดฟ้า

ลำดวนเนี่ยเขาอาศัยอยู่ชั้นดาดฟ้า อืม

เป็นครูก็จริงแต่จริงแล้วนิสัยค่อนข้างโหดร้าย

ใช่ไหมครับก็ต้องเว้นระยะห่างไว้

จะมีโอกาสคุยกันบ่อยอย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วว่า

มีการขอความช่วยเหลือจากแม่พิวิทย์อยู่เป็นระยะระยะ

ทุกเดือนเพื่อส่งข่าวให้ทางบ้าน

ลำดวนก้าวข้ามเข้ามาในฝั่งดาดฟ้าของบ้านแก

นั่นก็คือช่วยตรวจตั้งคันให้แกหน่อย
ผลตรวจเป็นดังที่คิดเลยพี่แจ๊คลำดวนตั้งครรภ์ครับ

คราวนี้มันเกิด ความวิตกกังวลเกิดขึ้น

แล้วจะให้เก็บความลับของคนท้อง

เพราะเด็กมันจะท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกเดือน

แต่ไม่ว่าลำดวนจะขอลายังไง

เพราะว่าจะให้ปิดความลับเรื่องนี้ต่อไปเนี่ย
สักวันหนึ่งครูนีต้องรู้อยู่ดี

เป็นคืนที่ก่อน

แม่ของพีวิทย์เขาก็ตื่นมาเตรียมของไหว้เจ้า

เป็นคืนที่ เหมือนเดิมครับ

แต่คราวนี้มันหนักหนักขึ้นเรื่อย
จนตัวแกเองเนี่ยกังวลว่า
จะเกิดมีใครมีอันตรายเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น

มันจะตามมาด้วยเสียงร้องของลำดวน
เหมือนด่าไปแล้วตีไป ใช่ครับ

เป็นคำพูดสารพัดที่จะทำให้คนคนหนึ่งเจ็บปวดได้มากที่สุด โอ้โห
แกก็ได้แต่ ห้ามใจตัวเองไม่ให้เขาไปยุ่งเขา

มีจังหวะหนึ่งที่มีเสียงดังโครมใหญ่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น
หลังจากเสียงโครมนั้นดังขึ้นนะครับพี่แจ๊ค
ทุกอย่างอยู่ในความสงบเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แม่พี่เขาได้แต่คิดแค่ว่าโอเคมันคงจบแล้ว
เดี๋ยวไหว้เจ้าเสร็จจะไปดูลำดวนหน่อยว่าเป็นยังไง
แกก็ขึ้นไปไหว้เจ้าเตรียมตัวไหว้เจ้าปลุกพ่อพิวิทย์ขึ้นไป

มันต้องไหว้ก่อนรุ่งสางความเชื่อของแกนะครับ
แกก็ขึ้นไปไห้บนดาดฟ้าประมาณตีห้ากว่า
ปรากฏว่าช่วงเวลาที่ไหว้เนี่ยมันเห็นไฟดวงหนึ่งของห้องลำดวนเปิดอยู่
เผื่อลำดวนได้รับบาดเจ็บอาจจะได้ให้ได้รับความให้ความช่วยเหลืออะไรเขาไปครับ
ก็ข้ามไปแต่วินาทีที่ข้ามไปเนี่ยพี่แจ๊ค
ได้ยินเสียงคนสองคนคุยกัน เป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิง
ซึ่งคือเสียงของครูศักดิ์กับครูดีไม่ใช่เสียงของลำดวน
แกก็พังงะเอ๊ะทำไมขึ้นมาอยู่บนนี้กัน แกก็เลยได้แต่ถอยออกมา
ข้ามมาฝั่งตัวเองแล้วยืนมอง สักพักหนึ่งครับสองคนนั้นออกมา
ปิดห้องลำดวนพร้อมล็อกสายยูไว้ ล็อกกุญแจสายยูไว้แล้วก็รีบเดินลงไป
ก็มองว่าสิ่งนี้มันผิดปกติมากมากแต่จังหวะนั้นพ่อพิวิทย์อยู่
เขาก็ได้แต่ห้ามแม่ไม่ให้ไปยุ่ง แกก็ไหว้เจ้าไหว้อะไรไปก็
ก็กะให้ว่าไหว้เสร็จบ่ายจะขึ้นมาดู
แต่ด้วยความเพลียครับพี่แจ๊คตื่นเช้ามากแกไหว้เสร็จแกก็หลับยาวไป
เวลาผ่านไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีแกไม่ได้เจอลำดวนอีกเลยครับ
ตั้งแต่วันนั้น ทุกครั้งที่แกขึ้นมาดาดฟ้า
พยายามมองนะครับว่าเอ๊ะลำดวนหายไปไหนหรือหนีไปแล้ว
แกทนไม่ไหวไปถามครูนีให้รู้เรื่องว่าลำดวนหายไปไหน
คำตอบที่ได้รับก็คือโอ๊ยมันหนีตามผู้ชายไปแล้ว
มันท้องมันหนีไปแล้ว ไอ้คำว่าหนีอะแม่พี่วิทย์เชื่อนะครับ
ว่าหนีเพราะเคยคุยกันแล้วแต่คำว่าหนีตามผู้ชายเนี่ย
แกไม่เชื่อเพราะแกรู้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลำดวน
แกได้ก็ได้แต่เก็บข้อสงสัยเนี่ยไว้ในใจ เวลาผ่านไป
วันหนึ่งครับพี่แจ๊คเย็นวันนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่ง
มีอายุพอสมควรแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้แก่มากมาที่คลินิก
พร้อมถือจดหมายปึ้งปึ้งหนึ่งมา

เป็นจดหมายที่แกช่วยลำดวนส่งกลับไปบ้าน

แต่ที่เขามาถามกับแม่เพราะว่าที่อยู่บนซองจดหมายคือที่อยู่ของคลินิก

เขาก็เลยบอกว่าอ๋อคงจะอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่
แต่ปรากฏว่าพอคุยกันแล้วไม่ใช่
ลูกของเขาเนี่ยทำงานอยู่ร้านข้างคือร้านเบเกอรี่ ครับ
เขาก็เลยให้แม่ของลำดวนเนี่ยไปถามครูนีดูไปรับ
ไปฟังจากปากของเจ้าของร้านเอาเองว่า

ทุกครั้งที่แกเขาเขียนจดหมายกลับไปบ้านเนี่ย

ข่าวสารจากลูกเขาเนี่ยมานานเป็นปีแล้ว
เขามีความกังวลเขาเลยจำเป็นต้องมาตาม

และด้วยความที่เอ็นดูลำดวนอยู่ในตัวแม่พี่วิทย์ก็เลยพาขึ้นไปชั้นดัดฟ้า
แล้วก็ข้ามเข้าไปดูครับยังไม่ทันที่จะไปถึงห้องลำดวนพี่แจ๊ค
คู่นี้จังหวะนรกขึ้นมาพอดีครับ พร้อมกับตวาดกลับไปหาทั้งหมอทั้งแม่ของลำดวน
ฉันบอกแล้วใช่ไหมลูกเธอไม่อยู่ ลูกเธอมันใจแตกหนีตามผู้ชายไปแล้ว
คำว่าใจแตกอะพี่แจ๊คมันทำให้แม่ลำดวนนะครับเหมือนฟางเส้นสุดท้ายขาด บันดาลโทสะตัวเอง
วิ่งเข้าไปทำร้ายครูนี จนครูนีเนี่ยล้มลงไปกองกับพื้น
จากนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่แม่ลำดวนทำก็คือกระชากกระเป๋าเสื้อ
เสื้อที่ของของคุณนีครับขาดติดมือไปแล้วก็วิ่งลงไปหายไปเลย
แม่พีชเขาก็งงเกิดอะไรขึ้นแต่ณวิธีนั้น
ไป ตื่นเช้ามาครับพี่แจ๊ค จังหวะที่แม่พีวิทย์เนี่ยเปิดคลินิก ครับ
อยู่ดีมีคนกลุ่มหนึ่งมุ่งอยู่หน้าบ้านครูนีพี่แจ๊ค
ภาพที่แกเห็นคือมีไก่ตัวหนึ่งที่ถูกเชื่อดคอ
มันเป็นแม่พีวิทย์กับครูนีเท่านั้นที่รู้ว่าเสื้อตัวเนี้ย

แต่สองคนนี้ได้แต่มองตากันแล้วก็หน้าซีดใส่กัน
ครูนีเขาก็เลยแก้สถานการณ์ด้วยการโวยวายให้คนเอาไปทิ้ง
มีแค่สองคนนี้ที่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำ
แม่พีวิเขาก็เก็บข้อสงสัยสิ่งนี้ไว้ว่า

คราวนี้ครับพี่แจ๊คหลังจากเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ยที่มีการเอาไก่ตายมาวางหน้าบ้านเนี่ย
เรื่องราวแปลกมันก็เลยเกิดขึ้นที่นี่
นึกภาพสมัยตลาดสดสมัยก่อนนะพี่แจ๊ค
มันจะมียามที่คอยเคาะระคังบอกเวลา บอกเวลาอ่า

ยามคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่ารอบนั้นเนี่ยเป็นรอบประมาณตีสอง
เป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละอยู่หลังตลาด

ไม่ได้รกมากเป็นที่อยู่อาศัยของพวก
สุนัขตลาดทั่วไปอย่างนี้ครับ

จังหวะที่แกกำลังเคาะเนี่ยอยู่ดีหมาฝูงหนึ่งที่อยู่

จ้องไปที่บนหลังคาของตลาด
แกก็แบบมันไม่ใช่เรื่องปกติสิ่งนี้

ก็เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีมันมาหอน
ประจวบเหมาะไอ้ไฟฉายเนี่ยไปกระทบกับร่างผู้หญิงคนหนึ่ง
จังหวะที่ไฟไปกระทบเนี่ยร่างนั้นก็กระโดดลงมากับพื้นทันที

ก็มีเรื่องที่สองเรื่องที่สามตามมาในตลาด
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณลุงส่งผัก
เล่าให้ฟังว่าเป็นปกติที่เขาจะมาส่งผักกันช่วงประมาณตีสามตีสี่เนาะพี่แจ๊คเนาะ
แล้วก็ดึกหน่อยเขาก็จะอาศัยนอนกันที่ตลาด
ลุงคนนี้เขาก็เหมือนกันครับวันนั้นส่งผักเสร็จประมาณตีสองตีสาม
ผูกเปรย์ง่ายๆจอดรถหลังตลาดนอนบนที่คอกหลัง รถกระบะ
จังหวะยามมาเคาะประมาณตีสี่กว่าสะดุ้งตื่นปวดฉี่
ลงจากรถไป ไปฉี่ที่หลังตลาด
ไอ้จังหวะที่ฉี่เนี่ยเห็นแว๊บเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ห่างตา
ผู้หญิงคนนั้นเดินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับ

ผู้หญิงคนนั้นยืนเฉยแล้วก็จ้องไปที่ชั้นดาดฟ้า
บ้านหลังนั้นตลอดเวลา

เห่าหอนรับกันดีเหลือเกิน ลุงคนส่งผักเห็นท่าไม่ดีสตาร์ทรถออกไปทันที พอเรื่องราวมันเริ่มมีคนเล่าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในตลาดพี่แจ็ค แน่นอนตลาด
เรื่องราวมันถูกแต่งเสริมเพิ่มไปเรื่อยๆ
มีคนเล่าก็มีคนชงต่อ
เรื่องราวเนี่ยมันก็เลยแพร่กระจายกันไปเรื่อย
เจ้าของตลาดเกิดความไม่สบายใจครับพี่แจ๊ค
เขาก็เลยคิดว่ามาทำบุญกันดีกว่า

ทำบุญดีกว่าไม่รู้แหละว่าอันนี้ใครแต่ทำบุญ
ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงงานประจำปีตลาดพอดี
ซึ่งตลาดเนี่ยทุกๆปีเนี่ยเขาจะเหมือนจัดงานงิ้ว ครับ
มีลิเกมีงิ้วมีหนังกางแปลงประมาณสิบวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็อาศัยวิธีช่วงนี้แหละในการทำ

คืนสุดท้ายพี่แจ๊คคราวนี้คืนสุดท้าย
แม่พีวิทย์เนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ไปดูหนังกลางแปลงกับพ่อกับกับพีวิทย์ อืม
ตัดสินใจที่จะอยู่บ้านด้วยความเพลียหรืออะไรก็แล้วแต่
ขึ้นนอนแต่หัวค่ำแล้วก็ปล่อยลูกชายกับสามีตัวเองไปดูหนังไป
ก็นอนอยู่ นอนอยู่สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนทุบประตูดังตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
เสียงดังมากแกสะดุ้งตื่นขึ้นมาวินาทีแรกที่เขาคิดคือ
เอ๊ะหรือพ่อกับพี่วิทย์กลับมาแล้วนะ ครับ
แล้วเข้าบ้านไม่ได้ก็เลยเปิดไฟทุกดวง
เดินออกมาจากห้องชั้นสอง สักพักหนึ่งเสียงเคาะดังต่ออีกตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง

เพราะว่าทุกคนไปอยู่งาน

แล้วแกอยู่บ้านคนเดียวแกกลัวว่าจะเป็นโจร
แกกำลังลังเลใจว่าแกจะทำยังไงดี
พอสิ้นเสียงไอ้เสียงปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ย อืม
เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งร้องให้ช่วย

แกบอกแกเหมือนสิ่งที่แกเป็นห่วงเขา

ลำดวนกลับมาแล้วหรือว่าลำดวน

จังหวะที่หลับไปบ้านปิดไป
อยู่ดีคืนนั้นพี่แจ๊คประมาณตีสี่กว่า

กดออดดังมากแล้วพร้อมตะโกนเรียกหมอหมอ

ผลปรากฏว่าคนเต็มหน้าบ้านกันเลยครับ

ครูนีตกบันไดไปดูหน่อยครูนีตกบันได

ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือคู่นี้ตกบันไดมาเสียชีวิต
คาที่ครูศักดิ์ตกบันไดเช่นเดียวกัน
แต่หลังจากการรักษาแล้วเป็นอมภาษณ์ครึ่งล่าง

หลังจากงานศพครูนีพี่แจ๊คคนที่กลับมาคือแม่ของลำดวน
หมอเข้าไปแล้วใช่ไหม

เพราะตัวคุณเนี่ยหลังจากวันนั้นเนี่ยหายไปเลย
แม่พี่วิทย์ก็เข้าใจว่ากลับประเทศไปละ

แม่พีวีเขาเลยเรียกแม่ของแม่ของลำดวนเข้ามาคุยว่า

ที่คุณเอาไก่เชือดคอไก่ปักทูบ

ถ้าเกิดเขาฆ่าสัตว์ตัวไหนตาย
คนที่เคยถูกฆ่าที่นี่จะต้องออกมา
เพราะเขาเชื่อว่าลูกเขาโดนฆ่าแน่

เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าลูกเขาอยู่แถวนั้นแหละ
แล้วก็อยู่ในแบบที่ไม่มีชีวิตแล้ว

หมอ จะเล่าให้ฟังนะลำดวนไปเข้าฝันเขา
เขาบอกเขาถูกครูนีผลักตกบันได
เพราะว่าครูนีจับได้ว่าเขาท้อง
ไอ้เสียงตึ้ง นั้นน่าจะเป็นเสียง ที่เป็นการผลักตกบันได
หรือว่าอุบัติเหตุที่เขาตกบันได
แม่ลำดวนเล่าต่อว่าหมอหมอช่วยได้ไหม
เขาอยากหากระดูกลูกเขา
เขาอยากเอาลูกเขาเนี่ยกลับบ้าน
แต่ไม่ว่าจะหายังไงพี่แจ๊คก็ไม่เจอ ครับ ไม่เจอครับ
ด้วยความที่ครูนีเสียชีวิตแล้วครู
มาเป็นอัมพาต เขาก็มีลูกชายคนหนึ่งอายุประมาณสิบกว่าขวบ ดูแลพ่อก็คงจะไม่ไหว

แล้วก็พากันไปอยู่บ้านของตา
อยู่บ้านตาบ้านยาย ตรงเนี้ยก็เลยปิดไว้ อืม
เวลาก็ผ่านไปครับพี่แจ๊คจากเดือนเป็นปีผ่านไปเรื่อยๆ
ลูกชายของครูศักดิ์มีความจำเป็นต้องใช้เงิน
ก็เลยจำเป็นต้องขายอาคารพาณิชย์หลังนี้

โดยไปเสนอขายร้านข้าวสารที่อยู่ถัดไป อ่า
ร้านข้าวสารเขาก็โอเคซื้อ

เขาก็พาคนงานเข้ามาลื้อ
ไอ้ห้องของลำดวนชั้นบน
ปรากฏว่าพี่แจ๊คจังหวะวินาทีที่ลื้อเนี่ย ไม่นะ
ชั้นบนเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นดาดฟ้า
มันก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวกันเล็ก

ที่เป็นไว้ปลูกพริกปลูกกะเพราเนี่ยครับ
พลาด ถังตกมาแตก

ก็คือน่าจะสรุปคร่าวๆได้ว่า
จากอุบัติเหตุวันนั้นเขาก็เอาไปฝังไว้ในถัง

แล้วก็เอาไปปลูกผัก ปลูกผักปลูกอะไรปิดไว้
โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าอยู่ในห้อง
ไม่ได้อยู่ในห้องอเจมส์อู้ยใจร้ายวะ
ณวันนั้นถ้าเกิดแม่พีชเขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้คิด

นี่ครับเรื่องของลำดวน อำพราง อำพราง
ในส่วนของอันนี้ผมสนใจความเชื่อ
ความเชื่ออันหนึ่งของคุณแม่ของลำดวน
คิดว่าลูกสาวตัวเองไม่น่าจะปลอดภัย

ผมผมมองว่าเขาคงอยากจะได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งจากตัวเขามาตัวแทน
เพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่างผลสุดท้ายก็ไปทำจริง

พอผมมาฟังผมก็ไม่รู้ว่าว่าเขาไปเอาความคิดแนวเชื่อ
มันอาจจะเป็นหมู่บ้านของเขาที่อยู่ที่นู่น
หรือเป็นของคนกลุ่มเล็กของเขาที่เชื่อ
พอมีการตายของสิ่งหนึ่ง
เพื่อที่จะมาเรียกอีกสิ่งหนึ่งที่เคยเสียชีวิตออก มาอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
หรือกรรมวิธีของเขาที่ที่เขาทำ
อาจจะมีอะไรมากกว่าแค่การมาเชื่อด

ใช่ใช่ ก็อาจจะมีการกำกับด้วยคาถาตาม

ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เราไม่ได้บอกเขาว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราที่
เชื่อใช่เหมือนกันคือเขาก็มีความเชื่อว่า
ทางฝั่งเราที่อยู่ติดกับเขา

ต่างคนต่างทำของทำแก้ใส่กัน
เพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยน่าจะเป็นการ

เพื่อให้วิญญาณของคนที่

การที่สองคนนั้นตกบันได

แต่ถ้าบอกว่าเป็นโชคไม่ดีทั้งคู่อะ

ผมว่าณตอนนั้นมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง

แต่สิ่งหนึ่งที่เราฟังจากเรื่องนี้นอกจาก
เรื่องผีเรื่องสางความน่ากลัวความตื่นเต้นแล้วนะครับครับ
ใจของคนเนี่ยน่ากลัวที่สุด น่ากลัวที่สุดครับ

ตามลักษณะนิสัยของของครูนีที่

อะไรบางอย่างที่มันข้ามมาอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นเรื่องของจิตใจของคนเนี่ย

ถึงขนาดที่ยอมทำอะไร ลงไป
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า

แล้วณเมื่อสักสามสิบกว่าปีที่แล้ว
มันก็เป็นอะไรที่ง่ายมากที่ในการที่
ยากในการสืบค้น สืบหา ครับผม ใช่ใช่ใช่ ยิ่งเป็นคนต่างด
ที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ไม่มีบัตรอะไรเลย ใช่ครับใช่ครับ
ยิ่งสืบหายาก ก็คือหายแล้วก็หายเลย นะครับก็ คงจะ วิเคราะห์กันได้ว่า ยาก ยาก
เรื่องของจิตใจของคน

จริงแล้วเนี่ยจะโทษฝ่ายหญิงอย่างเดียวก็ไม่ถูก

ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้

เหตุการณ์มันก็คงจะไม่ได้กลายเป็นโศกนาฏกรรม

นี่คือเรื่องราวของลำดวน
ถือว่าเอามาเล่าให้ฟังให้เป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดกันแล้วกัน

คุณท็อปสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังเรื่องนี้
ใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณกันด้วยนะฮะ

สำหรับท่านไหนที่มีเรื่องที่หลอนโสดประสาทแบบนี้
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการนะครับ
เราคงจะได้มานั่งพูดคุยกัน
ได้มานั่งแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันในสถานีผีดุของเราครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิมทางยูทูปไทยรัฐของเรา

จะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางสถานีผีดุ
แล้วก็รวมไปถึงรายการคุณภาพอื่นจากทางไทยรัฐของเราครับ
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
พวกเราชาวสถานีผีดุผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานทุกท่าน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ส่วนสัปดาห์หน้านั้นแขกรับเชิญจะเป็นใครพลาดไม่ได้เหมือนเดิมครับ
รับรองว่าเข้มข้นอย่างแน่นอนครับ
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิว
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ